มาดูกันหน่อยว่ามอเตอร์ไซคันนี้เขาไปทำอะไรผิด
ทำไมตำรวจสอนอหัวหมากขี่ตามแล้วไปตะครุบเขาแบบนั้นน่ะ
นี่แหละครับโดนตะครุบแล้วก็ใส่กุญแจมือเรียบร้อยเลย
มีคนเอามาโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก ครับ ตอนนั้นเนี่ย
คนที่ถ่ายเขาบอกว่าเขาไปหาอะไรกินแถวย่านรามคำแหง
แล้วไปเห็นเหตุการณ์นี้ที่พี่ตำรวจสนหัวหมาก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายอีกคนนึง
แล้วจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันถลายลอยไปกับพื้นถนนเลย
ส่วนคนขี่เหมือนกำลังพยายามวิ่งหนีครับ
แล้วก็ไปเจอตำรวจสองนายเข้าตะครุบมาได้
แล้วก็ล็อกใส่กุญแจมือราวกับในภาพยนตร์เลย
ใต้โพสต์มีคนมาคอมเมนต์ว่าเหตุเกิดที่หน้าร้านเธอเลย
เห็นตำรวจขี่รถไล่ตามชายที่อยู่ในคลิป
มาจากฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลรามคำแหง
แต่ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับว่า
ผู้ชายที่โดนล็อกตัวโดนใส่กุญแจมือเขาทำผิดอะไรครับ